ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่า
ด้วยมวยคู่ที่ หก กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี

ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบเจ็ด ไฟต์ Fighting out of the blue corner, his professional.
๕๐ ชนะ 17 แพ้ และ 2 แพ้
ศรีนิน สิงห์หนุ่มพัฒนา มาถึงในด้านมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองจากค่ายชอสังประภัยนะครับ
ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ไฟต์ชนะ สามสิบสาม ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบห้า ไฟต์

ชนะศึกโชสังประภัย
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่หก
ของรายการต้องบอกว่าย้อนกลับไปสักนิดนึง
วันนี้สนุกทุกคู่เลยครับคุณ จิ้งแม่แล้ว
มีช็อตสวยๆฝากท่านผู้ชมทุกคู่ที่สำคัญครับ

เพราะว่าทุกคู่ที่ผ่านมารับเงินรางวัลทุกคน
และยอดรวมในตอนนี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
โหนี่เป็นรายจ่ายนอกเหนือนะครับนอก
เหนือที่ทางบริษัทเอเชียไฟติ้ง

นี่คือเงินรางวัลพิเศษที่จะอยากจะตอบแทน
นักมวยที่ชกมันชกสนุกเท่านั้นเองครับ
แล้วก็ให้นักมวยไปเต็มๆเลยนะครับ ไม่มีการหักไปส่งเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่า
รางวัลส่วนนี้ครับอยากจะให้ทีมงานหัวหน้าคณะ อยากจะให้นักมวยเต็มๆครับ อ่าอ่าใช่ครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการชนะศึก
ชอสังประภัยครับเจอกับศรีนินสิงห์หนุ่มพัฒนา ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมครับ
สีนินนี่นายชัยยศวรเกียรติวรเกียรติกุลครับจากอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับจากค่ายมวยสิงห์หนุ่มพัฒนา
ส่วนชนะศึกชอสังประภัยครับนายนฤเบศนินไทยครับจากบ้านฉางระยอง สิบเก้า ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับสามฟอร์มหลังชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ
จากค่ายมวยชอสังประภัยพี่เป็นน้องชายของยอดปราบศึก
ซึ่งวันนี้คว้าชัยไปแล้วครับสำหรับพี่ชายเอาชนะ
น็อกเจ้าซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมเมื่อสักครู่นี้เดินเจอเจ้าซุปเปอร์เบียร์
บอกว่าพี่ครับขออีกทีครับ ผม พลาดเองครับ โอ้โ ห
เดี๋ยวครับมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งครับ มีโอกาสแน่นอนครับ
วันนี้เดี๋ยวดูครับคู่สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อครับ
คุณวันวิชัยนินไทยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกชาย
บอกว่าทุกทุกครั้งที่ลูกชายชกนี่คุณพ่อต้องมาดูทุกครั้งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยอดปรับศึกหรือว่าชนะศึกครับ
ขวาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วพยายามจะตัดล่าง
อ่าเสียหลักไปเองเลยครับศรีนิน
แล้วครับแข้งขวาของซีนินเจอแข้งขวาของชนะศึก

มาแล้วของหนักของแรงของซีดิน

มวยของสิงห์หนุ่มพัฒนานั้นต่อยหมัดได้ดีครับ

แล้วมาดูนี่ครับสีนินครับว่าจะเดินตามรอยเท้า
อำนาจเมื่อสัปดาห์ก่อนครับพลิกเหมือนกันครับพลิก
ต่อสู้ ชนะศึกพยายามจะเน้นที่หมัด

พินินโอ้นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่าง

วางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนคนละดอกคนละทีครับ
มาแล้วครับหมัดขวาของศรีนินโอ้เจอสวนด้วยขวาเหมือนกันครับ

โอ้ยอ้าวพยายามจะหักแม่เอาจนได้ครับมาทิ้งที่มุมตัวเองครับ

เนนเบียดแล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวา
ซ้ายนั้นค้ำวัดระยะแล้วครับแล้วจ้วงด้วยหมัดขวา
โอ้ยพยายามจะปักศอกครับ
ชนะศึกจิ้มลำตัวเจอแข้งขวาเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยกำปั้น
ทุบด้วยฮุกซ้าย โอ้โหดูครับไม่มีใครหนีใคร
ชนะศึกโดนแล้วโดนแล้วชนะศึกโดนแล้ว
แม่แต่ยังยืนอยู่ได้ แล้ววางแข้งขวาโต้คืน เจอขวาสวน
นี่ครับโดนแล้วคืนครับ และแทงด้วยเข่าขวาตีด้วยซ้ายยัดด้วยซ้าย
โอ้วงในนั้นชนะศึกเลยครับวงนอกนั้นหมัดขวาอยู่ที่ศรีนิน
สีนินพยายามจะเบียดเจอเข่าซ้ายของชนะศึกชนะศึกล็อกใน
ล็อกในแล้วพยายามกดแขนไว้แล้วเสียบด้วยเขาขวา
อย่ายืนห่างวงสวิงหมัดครับนี่ครับโอ้ย ปักด้วยศอกขวาเติมด้วยศอกขวา
สับซ้ำเข้าไปเอ้าปิดเกมได้ไหม โอ้ยัง ทนอยู่ครับ ชนะศึก โอ้ยโอ้
พยายามจะบวกครับ โอ้ต้องเอาตัวรอดครับ
มาเป็นชุดเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกของศรีนิน
อ้าวแต่ชนะศึกนี้ใจแกเกินร้อยเหลือเกินครับ
โอ้ยยังมึนอยู่หรือเปล่าครับชนะ ศึก ยัง
ยังมึนอยู่ครับยังมึนอยู่ครับมาพยายามจะเน้น
แล้วเสียบเสียบซ้ายโอ้โห คารวะฮ่องเต้เลยครับ
แล้วเจอศอกศอกขวาอีกแล้วครับ ชนะศึกพยายามจะยัดเข่า
มาอยู่ครับคืนด้วยกำปั้น ล็อกและกดเอาไว้ครับ
หมดยกที่หนึ่งระคังช่วยจริงครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราพาท่านผู้ชมกลับมายังเวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งอีกครั้งครับ
กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับดูครับจังหวะฟันด้วยศอก
ต้องบอกว่าชื่อเสียงเนี่ยเจ้าชนะศึกนี่ดีกว่าครับ
แต่ดูครับ หมัดกำปั้นไม่มีรูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เจอหมัดโอนไปเอ็นมาครับแล้วสับซ้ำเข้าไป
เกือบจะโดน ปิดเกมอยู่แล้วครับดูครับชุดนี้ของทางด้านศรีนิน โอ้ อืม

โอ้แต่แกนี่ใจเกินร้อยจริงครับชนะศึก
ยอมแกเลยครับเรื่องหัวจิตหัวใจ
ว่ากันต่อยกที่สองครับชนะศึกเบียดเข้าไป
พยายามจะล็อกในตี โอ้โห ต้องบอกว่านี่คือ
ยืนด้วยสัญชาติยานแล้วครับ
และที่สำคัญครับเสริมด้วยหัวใจครับ
ชนะศึกแทงด้วยเข่าขวาศรีนิ นตีเอาละครับ
เอาละครับเข้าซ้ายพยายามจะกดลงมา
นิน โอ้โห อ่านี่ครับต้องบอก
เอาละครับ ยุ่งแล้วครับ อ่าครับ
ล็อกใน เสียบซ้าย แล้วตั้งกำ
ตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับศรีนิน
เจอแข้งขวาของชนะศึก
ชนะศึกเริ่มเบียดแล้วครับไม่สนแล้วครับ
เสียบซ้ายล็อกในเสียบขวาเสียบซ้ายเสียบขวา
โอ้ กรรมการแยกออกมาครับ
โอ้โห หัวใจไก่ชนจริง ๆ ครับต้องบอกว่าหัวใจไก่ชนจริง ๆ ครับ
ตีอ่าครับแต่โอ้โห
ฟัดกันไปฟัดกันมาครับ ล้มลงไปกองทั้งคู่

ชนะศึกล็อกในพยายามจะเสียบ
ศรีนินก็พยายามจะโต้ด้วยเข่าครับ

ทีมงานสั่งออกกำปั้นครับศรีนินวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้
ตัดล่าง โอ้แล้วเสียบ พยายามจะเขี่ยไม่ลงครับ
เอาละครับยกแรกนั้นเร่งเยอะไปหรือเปล่าครับศรีนิน
ยกนี้นั้นทางฝั่งของชนะศึกเอาคืนแล้วครับ
อ้าวว่ากันต่อขยับเข้ามาล็อกในสีนินพยายามจะตีชนะศึก
เข็นเข้าเชือกแล้วเด้งด้วยเข่าขวาครับ กรรมการแยกครับ
กำปั้นที่ต่อยยกที่ผ่านมาหายไปไหนครับศรีนินเจอแข้งขวา
ฟินินพยายามจะเกาะในเสียบโอ้แล้วดูครับวงในทำได้ดีครับ
ชนะศึกเด้งตี โอ้โห ต่อยได้สะใจจริงๆครับ ชนะศึกพยายามจะเบียดเข้ามา
วางแข้งขวาเจอหมัดขวาของศรีนินศรีนินเข็นเข้าเชือก อ่าครับ
ตั้งหลักได้แล้วตี
ยืนอยู่ด้วยหัวใจทั้งคู่เลยครับ พินินขยับทิ้งด้วยหมัดขวา
ชนะศึกล็อกในแล้วเททิ้งเลย พยายามจะเข็นคู่ต่อสู้ครับ
ล้มตัดกำลังได้ดีครับแข้ง ขาเริ่มอ่อนแร้งครับโอ ย
ดูครับแม่กว่าจะลุกขึ้นมา ทิ้งด้วยขวาเจอศอกสวนเข้าไป
ล็อกขวางหน้าเสียบซ้าย โอ้หมดยกครับระฆังช่วยอีกแล้ว
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
สุดยอดจริงๆครับ แต่ย้ำท่านผู้ชมครับ

ยกที่สองนั้นเป็นของชนะศึก

โอ้โหประสานแข้งครับ

โดนหมัดเมื่อไหร่นี่มีอาการเมื่อนั้นครับ

เข้าในเอาคืนด้วยเข่าครับ
โอ้โหเข่าลอยแล้วเสียบยัดเติมเข้าไปอีกทีครับ อืมฮึ สาม

มาดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
ตอนนี้เหมาะกับคำว่าเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับ

ที่เรานำมาเสนอผู้ชม
โอ้โหเอาละครับว่ากันต่อ

มัดขวาเจอแค่งขวาสวนโอ้ย
พยายามจะต่อยแต่ชนะศึกนั้นล็อกล็อกในอยู่เลยครับ
โอ้โดนตัดลำตัวไปเมื่อครู่นี้มีช้าให้เห็นครับ

มาครับชนะศึกเสียบซ้าย

คนละดอกคนละทีเลยครับชนะศึกนั้นวงในเหนียว

ชนะศึกวางแข้งขวาจังหวะประสานเกี่ยวแล้วเสียบด้วยเข่า
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะหันหลังครับเจอเสียบเลยครับ
มาทิ้งด้วย ขวาอีกแล้วครับโอ้ได้หมัดเดียวครับโอ้ย

แกต่อยปั๊บในทางฝั่งของชนะศึกนั้นล็อกในทันทีเอาละครับมาอีกแล้วครับหมัดขวาของศรีนิน อ้าวพยายามจะเททิ้งครับ
ชนะศึกวางแข้งขวาเซดินสวนด้วยหมัดขวา
ล็อกในเททิ้งเลย กรรมการประคองเอาไว้
ลุกขึ้นมา โอ้ทำท่าก้นจัดหนักครับ

เป่าปากแล้วครับทางด้านศรีนินชนะศึก

ยับมาซีนินพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
แต่วืดวืดชนะศึกเสียบด้วยเขาขวา

โอ้หมัดนี่ถากไปถากมาครับ

เจอเข่าของทางด้านชนะศึกเป็นชุดเลยครับ
แทงซ้ายแทงขวาเด้งตี

ยามจะแยกทั้งคู่ออกมาครับ
ขยับมาทิ้งด้วยขวาแม่อีกแล้วครับ

ทีนี่เสียแรงครับ พยายามจะเน้นที่

โอ้โหต่อยกันสนุกจริงครับคู่นี้
ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
ชนะศึกถึงตัวแล้วตีด้วยเขาขวาครับ

โอ้โหกำปั้นขวาโอ้โหเจอดักด้วยเข่าครับ

อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
โอ้ยกแรกนั้นโดนนี่ต้องบอกว่า
เกือบถึงชีวิตแล้วครับชนะศึก
กระโดดเข่าลอยใส่หมดยกพอดีครับ
ล้มลงไปเลยแทบไม่อยากจะลุกขึ้นมาเลยครับทางด้าน

โอ้โหต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของชนะศึกครับ

ต้องบอกว่ามากยกแรงยิ่งน้อยลงครับ

แต่เสียหลักไปเองครับชนะศึก ดูครับ
ล็อกได้แล้วผมตีครับ

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลไฟเตอร์
และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
ชนะศึก ชอสังประภัย
คุณผู้ชมครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการไทยรัฐมวยไทย